คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชนจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเองโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสิบเอ็ดยกผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาทเวที
มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น

ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
กับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
บ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น

ยกที่เก้าครึ่งแรกในครั้งที่แล้ว
น้องดีเทลกวาดคะแนนจากกรรมการ
จนหมดหน้าตักไปสามสิบคะแนนเต็ม
วันนี้คู่แข่งคือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างน้องฝ้าดิน

ขึ้นมาคว้าสามสิบคะแนนเต็มให้ได้

จะส่งผลให้ทีมลูกหมูสามตัวตกเป็นทีมรองทันที
ใครจะซ่าจนคว้าใจกรรมการได้มากกว่ากัน
มาติดตามความมันในยกที่เก้ากันต่อได้
ในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ

ความเก่งความสามารถความดีของเด็กน้อย
ทั้งสองทีมจะเชื่อดเฉือนกันในยกที่เก้านี้นะครับ
ทีมต่อไปที่กำลังจะขึ้นมานั่นก็คือ
ตัวแทนจากทีมลูกหมูสามตัวชนบุรี

ฟ้าดินครับ ยกต่อไปนะครับ
เป็นยกที่เก้านะครับ ถึงคิวของเราแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหมครับ ใช่ ใช่
ซึ่งหนูเนี่ยก็มีคู่แข่งเป็นเพื่อนสนิทมากครับ
ก็เลยทำให้หนูเนี่ยตื่นเต้นนิดหนึ่งครับ

เสมอหนึ่งไม่เคยแพ้นะครับผม

ก็แล้วแต่กรรมการจะชอบครับ
ถ้าใครชนะเนี่ยได้เงินมันก็ไปทำเป็นจุดประสงค์เดียวกันอยู่แล้วครับ

เจอน้องเล็กแต่พริกขี้หนูแบบนี้ก็ต้องเอาเพลงที่หนูถนัดเข้าสู้ครับ

เต็มที่ ครับ ครับเอา ให้สุดๆนะครับผม อย่างนั้น
ก็เกือบเกือบปีแล้วค่ะ

ก็ดีใจกับน้องค่ะเพราะว่า

จุดประสงค์ก็เหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างกันเลย

ไม่ได้ลูกแพ้ชนะมันเป็นเรื่องธรรมดา

มันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่แล้ว
งอนไม่งอนแต่โกรธเลย
ไม่มีจริงผมเชื่อเลยนะ

เป็นตัวตั้งตัวตีที่ชวนน้องเนี่ยนะ

ไปทำบุญให้กับน้องที่ศูนย์นี้ด้วยนะฮะ

ซินาปิสบ้านลอเรนโซครับ
ซึ่งเป็นศูนย์ที่รับเลี้ยงเด็กกำพลาอยู่ด้วยตอนนี้

แต่เขาก็ชวนกันไปแล้วก็ไปทำบุญกันนะ

แน่
เอาคู่ปรับมาส่งครับ

อุ้มมาครับผม ไม่ไม่พูดกันอยู่ห้องครับ ครับ บอกให้สู้ๆนะ เดี๋ยว

เสร็จแล้วเนี่ยขอยืมกระโปรงตัวนี้ใส่หน่อย มันไซส์กันได้เหรอลูกมันใส่กันได้
เหรอลูก ลองดู ก็ได้ให้ไหมล่ะ ถ้าน้องใส่น้องน่าจะเป็นกระโปรงเลย ไม่ไม่น่าจะเป็นกระโปรงน่าจะเป็นผ้าห่มไปเลยครับ
ถามหน่อยสองคนนี้นะรักกันมากแค่ไหน รักเหมือนพี่น้องรักเหมือนน้องสาวเลยเงี้ยเหรอลูก รักแบบพี่น้อง
เคยทะเลาะกันแบบเคยเถียงกันไหม เคยด้วยเหรอเถียงกันเรื่อง เคยค่ะ เถียงกันเรื่องอะไรลูก

จังเลยชมตลอดเลยบอกพี่ฟาดินเต้นเก่งเก่งเหรอลูกเหรอ เห็นเขาตั้งแต่แรกเลยเขาเต้นเลยเหรอลูกเวลาที่ไปเปิดหมวกอะ ค่ะ บางทีก็ บางทีก็เต้นบ้างค่ะ เหรอเขาชมเราอะเรารู้สึกยังไง ก็ดีใจค่ะน้องสาวชม ส่วนดีเทลเองก็เต้นเก่งเหมือนกันใช่ไหมฟาดิน เหรอครับมาสายเดียวกัน น้องเต้นเก่งน้องชอบเต้น ประชันกัน

น้องสาวชม
ส่วนดีเทลเองก็เต้นเก่งเหมือนกันใช่ไหมประดิน
น้องเต้นเก่งน้องชอบเต้น
เหรอครับมาสายเดียวกัน
อ่า
ลองดูปะล่ะประดินกันกันไหมครับ
ก็ออกมาได้นะครับมาหน้าเวทีนุก
ลองประชานกันนะครับ
เต้นประชานใช่ไหม
ออกมาได้นะครับวิว

พอแล้ว

หมดหล่อเลย

พื้นฐานของการเต้นที่ดีเลยนะครับ
คือความเข้าใจจังหวะจะโคนแล้วก็

ใช่ไม่ใช่แกฉันต่างหากและขอบคุณมาก เด็กเด็ก

คือเขามีความเข้าใจในเรื่องของจังหวะที่ดีมาก
คือเต้นลงจังหวะไม่ผิดไม่เพี้ยนเลย
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเรียนเต้นมาหรือเปล่า
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันดูดีมากเลย

นี่คือบุคลากรที่มีคุณภาพเลยล่ะครับ
จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณแซคมากครับที่คุณวิ่งไปวิ่งมา

กลับไป เออไป อุ้มกลับไปด้วย อุ้มกลับไปด้วย

แล้ววันนี้ฟาดินเตรียมเพลงอะไรมาลูก
น้องเอาเพลงเร็วชนหนูก็เอาเพลงเร็วชนน้องเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเพลงที่หนูเตรียมมาคือเพลงอะไรลูก

แล้วก็โจ๊ะกว่าด้วยนะ
โจ๊กเพลงนี้อีกแล้วเป็นลูกทุ่งอีสาน
แม่ฟาดิงจะต้องจะต้องแบกภาระสำเนียงแล้วก็คำอีสานอีกแล้ว
ยกที่เก้าเปิดศึกกันแล้วนะครับ
เป็นหน้าที่ของน้องฟาดินจากทีมลูกหมูสามตัว

ช่วงหน้าถึงเวลาที่แสนจะกดดันของน้องฝ้าดินแล้ว
มาเอาใจช่วยลูกหมูตัวโตของทีมลูกหมูสามตัวกันด้วยนะครับ อื
กรรมการหน้าตาดีลุกขึ้นสักหน่อยได้ไหมคะ ฮิฮิอา จาก
การเป็นเพื่อนรักแก๊งเปิดหมวก
น้องฟาดินและน้องดีเทลต้องมาเปิดศึกกันในยกนี้
ท่าทางจะทำใจลำบากไม่ใช่น้อย
เป็นแมตช์ที่น้องฟลินหนักใจมากที่สุดครับ
เพราะว่าใจหนึ่งน้องฟรีนก็อยากชนะค่ะ
แล้วก็อีกใจนึงเนี่ยอยากให้เพื่อนสนิทของเรามากที่สุดค่ะ

ยกที่เก้าเปิดศึกกันแล้วนะครับ
เป็นหน้าที่ของน้องฟาดินจากทีมลูกหมูสามตัว
มาในบทเพลงลำซิ่งสายสด

บ่อยากให้ไผเห็นน้ำตาบ่ให้ไผรู้ว่าเสียใจ
แค่สุดบอดตายจงยิ้มไว้เราหายใจ ด้วยตัวเอง
คนโสดส่งเสียงหน่อยแล้ว

เราทำดีที่สุดแล้ว
เขายังบ่สนใจ
เขายิ่งทิ้งไปมีคนใหม่
บอกหัวใจว่าให้พอ
ห้ามใจอ่อนตอนเข้ามางอคิดถึงตอนรอเขาไม่มา เช็ดเองโล
หยดน้ำตา แล้วหันมารัก
ผ่อนคลายเพื่อนดีๆมีไว้เพื่อคลายเหงาหน้าเวทีมีไว้เพื่อ

เท่า ต่อยตอนเช้าก็ได้
ยาวยาก็ว่ายาวยาวยาวยาวอยู่โหลดกดสดคือเฮา
ไปปลาก็ไปนอกใจเละทันอันใดมันอัน

กรรมการหน้าตาดีลุกขึ้นสักหน่อยได้ไหมคะ

บ่ต้องเอาหัวคนเจ้าสู้มาอยู่ในใจปลาเข้าไปปลาเข้า

บ่แลเป็นโสดแห่งดีเด้อเพิ่นเด้อ

ทางใดเขาเศร้าว่าโสดแล้วสิตาย
บ่มีดอกค่าสดสบายสบายเจ้าหัวบอ
อย่าไปแค่อย่าไปสนคนที่ก่อ
อยู่คนเดียวสบายยากดีเหรอดีก็ดีกัน
เมื่อได้พอความสอน เฮ้ยเฮ้ยอ่า
ท่อนสุดท้ายขอเสียงหน่อยแล้ว
รู้เลยลูกว่าฟาดินไม่เหนื่อยใช่ไหมลูก

ดูจากเหงื่อก็น่าจะรู้แล้วค่ะ

สัปดาห์หนึ่งได้ สัปดาห์หนึ่ง เหรอลูกเหรอ เก่งมาก
หมายถึงว่าตอนที่เราจะมาซ้อมแล้วก็จะมาแข่งเนี่ยนะ
เราเตรียมเพลงนี้เอาไว้ในใจเราด้วยเรา

ชอบครับคือมันมีจังหวะโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็แบบเนื้อหาที่ถูกใจมาก

บอกเลยว่าเขาก็ต้องฝึกใช่แล้วเขาต้องแข็งแรง
เอายาดมยาลมอะไรไหม
ไม่ต้องครับ แค่ความสุขของทุกๆคนก็ทำให้น้องฟดินหายเหนื่อยแล้วครับ

เอ้ามาฟังเสียงจากคณะกรรมการบ้างครับ

พี่ไอชอบมากเลยท่อนที่ร้องอะไรกระเดี้ยเลยนะลูก

มันดูแบบเขาดูเข้าถึงแบบอารมณ์เพลงอะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่านี่เป็นข้อดีอันดับหนึ่งเลยของตัวหนู
น้องฟาดินเป็นคนที่ร้องแล้วก็สามารถทำให้คนเนี่ยมีส่วนร่วมได้

แบบโอ้โหแบบเต็มที่ไปกับหนูได้

ทีนี้ตามมาด้วยจริงแล้วด้วยตัวเนื้อเสียงเนี่ย
เป็นคนเนื้อเสียงดีเนื้อเสียงพุ่งมากเลย
แต่ว่าด้วยอายุของเราเท่านี้ลูก
เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวตอนนี้เท่าไหร่นะครับ

ไม่เกิน สอง ปีหลังจากนี้เสียงหนูจะเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยนไปนิดนึงไม่ต้องตกใจนะลูก
พยายามฝึกกับเสียงที่เปลี่ยนนั้นนะครับ
เพราะว่าบางทีเด็กตกใจปุ๊บพอ เสียง เปลี่ยนปุ๊บ เนี่ย เออ เออใช่ ใช่
เลิกร้องเพลง มีเหมือนกัน อ่า ใช่ ใช่ใช่
จะทำจะทำให้เรื่องของการฟัง

แต่ว่าณตอนนี้ฟังจากตัวเนื้อเสียงเนี่ยด้วยความ

แปลว่ามันกำลังจะไปสู่จุดนั้นแล้วนะลูกนะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ต้องตกใจ
มันจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ

ไอ้ที่ผมเคยร้องได้เหมือนที่เคยร้องมาเนี่ย
มันอาจจะเฮ้ยไม่ตรงกับใจที่อยากจะร้อง
อยากจะออกเสียงแบบนี้เคยทำได้แต่มันไม่ได้

นี่เป็นปัญหาหนึ่งที่เราต้องเจอทุกคนเลย
แล้วก็มันจะนำไปสู่การที่ทำให้เราเหนื่อยง่ายกว่าปกติ

ทำไมเราเต้นเท่านี้แล้วมันรู้สึกเหนื่อยขึ้น

จากที่เคยฝึกแล้วต้องเพิ่มการฝึกเข้าไปอีก
คนจะได้จับผิดเราไม่ได้เลยว่าเราแอบเหนื่อยกับเพลงนี้
นะคือคำแนะนำดีจากพี่ไอซ์นะลูก

แม้กระทั่งกรรมการนั่งอยู่นั่งอยู่ดียังมาบอกให้ลุกขึ้นน่ะ
เราก็ต้องเชื่อเขาอะด้วยด้วยพลังเสียงของเขาเนาะ
ที่เขาแบบสั่งเราแล้วเราก็เชื่อเราก็ยอมทำตามด้วย
นั่นคืออิทธิพลที่เขาส่งมาถึงเรา
ซึ่งฟาดินทำได้นะคะฟาดินเก่งมากตรงนี้
แล้วก็พลังเสียงช่วงที่ขึ้นเสียงสูงนี่แบบพี่ฝนชอบจังเลย
มันอิ่มอะฟังแล้วมันอิ่มมันเต็ม
อาจจะเป็นเพราะว่าฟาดินเป็นเด็กชายเนาะนี่เสียงได้ขนาดนี้คือเรนจ์กว้างมากแล้วนะคะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ฝนเป็นห่วงก็คือแค่คำมันเยอะแล้วฟาดินเหนื่อยกับมัน
ทำให้ช่วงหลังเริ่มคุมเสียงไม่อยู่

ไม่อยากให้เวทีนี้เป็นเวทีประกวดอะเพราะว่าถ้าไม่ใช่เวทีประกวดนะ
เป็นตลาดสักตลาดนึง แล้วก็เพื่อนที่เขารักกันมากๆเขาอยู่คู่กัน
บรรยากาศของการแข่งขันมันจะไม่เกิด แล้วเขาจะร้องดีกว่านี้อีก
เราเดาใจในฐานะเราผ่านโลกมาเยอะว่าเขามีความกังวลนิดๆอยู่ในตัวในใจเขา

ครับ แต่ตาเขาไม่สนุกตาม ตาเขาเป็นห่วง เป็นกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีอยู่ในตัวเขา
ปู่บอกหนูแล้วว่าแพ้ชนะ มันเป็นแค่เกมกีฬาลูก
ครับ หัวใจของหนูทั้งสองคนและทั้งสองจังหวัดเนี่ย คือมันยิ่งใหญ่
ปู่แนะนำว่าจุดเด่นที่แท้จริงของลูกอยู่ที่เสียงนะครับ
ถ้าหนูอยากจะร้องเพลงนี้หรือเพลงอื่นให้ดีกว่านี้

ถือไมค์ปิดปากตัวเองแบบใกล้ๆ
เพราะเสียงหนูจะอู้อี้อู้อี้อู้อี้แล้วไม่เกิดความคมชัด
เมื่อสักครู่นี้ถ้าหนูถือไมค์ห่างสักประมาณสี่นิ้วของหนูเอง
หนูร้องอีกครั้งหนึ่งเสียงจะกลมจะคมจะชัดยิ่งกว่าเมื่อกี้อีก
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะลูกนะ
หนูลองดูสิเนี่ยลองตอนนี้ก็ได้ เนี่ยลอง ถ้าร้อง ร้องแบบแบบเดิมก่อน ลองตอนเนี้ยเราลองเสียงหนูมัน ชัดขึ้น
ให้เห็นปากตัวเองอะเอาใหม่เอาลองดู
บ่อยากให้ไผเห็นน้ำตา บ่ให้ไผหัวเสียใจ
เห็นไหม มันจะแหลมคมกว่า เห็นไหม
ฟังชัดกว่า เออเห็นไหม แค่นี้แหละ เมื่อกี้มันจะ อู้ลูก

มีแต่สิ่งดีทั้งนั้นเพราะว่าอะไรรู้เปล่าไม่ต้องร้องใหม่
เขาเอาไปใช้ในรอบต่อไป ใน ยกต่อไป ได้เยอะแยะ มากมาย

เอาไปใช้ได้เลยแล้วใช้กันต่อหน้าเลยเห็นเลย

แหมเป็นการแข่งขันระหว่างเพื่อนรัก

แต่การแข่งขันก็ต้องมีแพ้มีชนะ
ช่วงหน้ามาลุ้นผลกันครับ
และคะแนนของฟาดินคือ
หนูก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันค่ะ

ไม่หวั่นใจครับ เพราะว่าคะแนนหนูสามสิบก็ไม่มีใครเกินกว่านี้แล้ว อ้าว

เกินหนูแล้วเพราะว่าหนูได้สามสิบเต็มแล้วอย่างนั้นเรา
รอดูคะแนนพี่ฟ้าดินกัน ฟ้าดิน น้องฟาดินจากทีมลูกหมูสามตัวจะทำให้ทีมมีคะแนนตีเสมอทีมกระต่ายซ่าได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับกรรมการแล้วครับ พร้อมไหมที่จะฟังคำตัดสิน งั้นขอเชิญเด็กๆทั้งสองทีม พร้อมครับ
ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เลยครับ

คุณแซคครับคุณมีอะไรอยากจะกล่าวเชิญเลยครับ
ผมอยากจะบอกค่ายเพลงทั้งในประเทศไทยเลยนะครับผม
อยากได้ศิลปินหน้าใหม่หรือว่าอยากได้ทั้งหกคนนี้นะครับ
ไปทำการแสดงนะครับ ให้ติดต่อมาที่ผมโดยตรงเลยนะครับ
เชียบ ขอบคุณคุณแซคมากครับ
เด็กเก่งทุกคนน่ารักทุกคนด้วยความอบรมบ่มเพาะของพ่อแม่
ปลูกฝังให้เขารู้จักทำบุญรู้จักให้ตั้งแต่เด็ก
เพราะฉะนั้นผมอยากให้หลายครอบครัวนะครับเอาเป็นตัวอย่างจริง
ผมเชื่อว่าในสังคมเราก็จะมีเด็กดีและจะมีคนดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ความกดดันอยู่ที่คณะกรรมการแล้วเหรอครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
เพลงนี้คะแนนเต็มสามสิบคะแนนจะให้ฟาดินกี่คะแนนครับ

การสามท่านนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนน

ในยกที่เก้านี้ครับ

เพื่อบ้านเกิดจำนวน ห้าพัน บาท

เป็นยังไงรู้สึกยังไงกันบ้างครับดีไหม

วันนี้นะก็คว้าชัยไปได้แล้วนะลูกนะ
เพราะฉะนั้นทุนห้าพันบาทนี้นะครับ
ก็เป็นทุนที่เก็บสะสมเอาไว้
เพื่อที่จะไปรวมกับทุนช่วยบ้านเกิดสามหมื่นบาท

หน้าสำคัญจริงครับคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นเพลงที่ทางรายการของเรา

เพลงซ่าท้าให้เต้นครับ
เพลงไหนที่จะโชว์ความซ่า

หน้าจอและในสตูลุกขึ้นมาเต้นกันได้
ต้องดูนะครับเด็กจะเป็นคนคิดกันเอง

เพื่อชุมชนของเราเพื่อจังหวัดของเรา

เชื่อในศักยภาพของเด็กทุกคน
เขามาทำประโยชน์ให้กับสังคมจริง

สรุปคะแนนน้องฟาดินทำคะแนนไปได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
ทำให้คะแนนรวมของลูกหมูสามตัว

ด้วยคะแนนสะสมของทีมกระต่ายซ่า
ที่มีอยู่ สองร้อยห้าสิบสี่ คะแนน

ที่มีคะแนนสะสมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนน
ห่างกันเพียงสามคะแนนแค่นี้

คือเพลงซ่าท้าให้เต้น
ทั้งสองทีมไปเลือกเพลงมาสู้กัน
ครั้งหน้ามาพบกับความน่ารักของเด็กๆได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่าครับ

ผมบอกว่าตุ๊กแกเอามือถูตุ๊กแกเล่นอย่างนี้ด้วย สุดยอด

นึกว่าจะส่งหน้าเข้าโบสถ์เลยนะเมื่อกี้ ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึง
นี่นานี่นา